ภาพของแรงงานไทย
แปดชีวิตคุณผู้ชมที่ศูนย์ไป
จากเหตุความไม่สงบที่อิสราเอล

จากอิสราเอลกลับมาถึง

คุณผู้ชมช่วงเช้าเมื่อวานนี้

อาคารสำนักงานเขตปลอดอา
เพื่อตรวจสอบเอกสารเนี่ยมีนายพงธรขุนศรีครับ นายพิชิตนาจันทร์นายชัยรัตน์สานุสันนายอนันต์เพชรแก้ว นายพงพัฒน์สุชาติ ครับ

และนายธนกฤษปรากฏวงครับ

เจอครอบครัวอีกแล้วคุณผู้ชมฮะ

ก็เฝ้ารอนะ เฝ้ารอเป็นคำขอครั้งสุดท้ายล่ะ ครับ

แต่ขอให้ลำเลียงกลับมามายังบ้านเกิด

กระทรวงการต่างประเทศพร้อมตัวแทน

เอกอัครราชทูตรัฐอิสราเอล

แสดงความอาลัยด้วยคุณผู้ชมฮะ

ท่านก็เสียใจกับความสูญเสีย

ยืนสงบนิ่งให้กับผู้จากไปครับ

ไม่ได้มีการแกะกล่องบรรจุร่างนะคุณผู้ชม

จากเลขใบขนย้ายแล้วก็รายชื่อของผู้เสียชีวิตที่ติดอยู่หน้ากล่อง
แล้วก็เคลื่อนย้ายไปยังภูมิลำเนาครับโดยจะให้ญาตินี่แหละ
เป็นผู้ได้เปิดกล่อง พิสูจน์ตัวตนครับ การเคลื่อนย้ายภูมิลำเนาหลังครับ
เสร็จสิ้นพิธีที่สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ย คนที่รับหน้าที่ ลำเลียงร่าง
ก็เป็นสุริยาหีบศพครับเตรียมรถตู้ทั้งหมดแปดคัน
แล้วก็ลงศพ ก่อนจะนำทั้งแปดผู้เสียชีวิตส่งกลับภูมิลำเนา
เพื่อให้ญาติไปประกอบพิธีทางศาสนาตามขั้นตอนต่อไป
ไม่คิดค่าใช้จ่ายด้วยครับ ตรงนี้ คือทุกหน่วยงานเนี่ยครับโอ้ โห
ก็พยายามช่วยกันอย่างเต็มที่เลย อืมขอบพระคุณมากจริงๆครับ
ท่านประหลัดไพโรธครับประหลัดไพโรธโชติกาเสถียร
หลัดกระทรวงแรงงานบอกว่าหลังส่งศพให้ญาติแล้ว
ทางกระทรวงแรงงานเนี่ยจะให้ ห้าเสือแรงงานของแต่ละจังหวัดครับ
ไปที่บ้านของผู้เสียชีวิตทันที
เพื่อจะจัดกองทุนช่วยเหลือของกระทรวงแรงงานให้ทายาทเนี่ย สี่หมื่น บาท
ส่วนอิสราเอลเองก็มีเงินเยียวยาให้นะคุณผู้ชม
ให้กับภรรยาเดือนละสี่หมื่น จนกว่าภรรยาจะมีสามีใหม่ครับ ครับ ฮะ
ส่วนคนเป็นบุตรก็จะได้รับเงินเดือนละ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
จนกว่าจะอายุครบ สิบแปด ปี
ขณะที่กระทรวงการต่างประเทศก็แจ้งสถานะคนไทย
ที่ได้รับผลกระทบในเหตุความไม่สงบที่อิสราเอล
อันนี้เป็นข้อมูลณคืนวันที่สิบเก้าตุลาคมนะคุณผู้ชม
ยังไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มยังอยู่ที่สามสิบศพครับ
ผู้บาดเจ็บในสิบหกคนอันนี้ยังไม่เพิ่ม
แต่โอ้นี่ข่าวที่ไม่สู้ดีเท่าไหร่นัก
มีคนถูกจับเป็นตัวประกันเพิ่มอีกสองคนครับ

แล้วก็คนที่ประสงค์ขอกลับไทยเนี่ย แปดพันสามร้อยสี่สิบห้า คน
ไม่ขอกลับ หนึ่งร้อยสิบหก คนครับคุณผู้ชมฮะ
ไปที่ขอนแก่นก่อนนะครับ
เพราะว่าร่างของแรงงานไทยสองครอบครัวครับ

คือการไปทำงานต่างประเทศเนี่ย
บางทีก็ญาติชวน ญาติ เพื่อนชวนเพื่อน นะครับ ชวน กันไป อืม

ผม สงสารคุณพ่อลำเภย จับใจ

ทำไมผมถึงสงสารคุณพ่อลำเภยจับใจขนาดนี้
นั่นคือนายลำเภยกุศรำอายุหกสิบสองปี
ท่านเป็นชาวบ้านโคกสูงตะบนโนนธาตุ
อำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นครับ
เห็นโรงศพของลูกชายคือนายพงเทพกุสรำอายุยี่สิบหกปี
ท่านร้องไห้ออกมาอย่างไม่อายใคร
มาแล้วมาถึงจุดที่ผมบอกว่า
ผมเห็นใจสงสารท่านเหลือเกิน
ดอมคุณผู้ชม คุณพ่อลำเภยสูญเสียลูกชายสองคน
สูญเสียลูกชายสองคน
นายพงเทพที่รับศพมาแล้วเนี่ย

พี่คุณผู้ชมนายอภิชาติกุศรำอายุยี่สิบเก้าปี
คนพี่ตอนนี้ศพยังอยู่ระหว่างการพิสูจน์อัตลักษณ์ที่อิสราเอลครับคุณผู้ชมฮะ

ครับ ญาติช่วยกันยกยกโลงของนายพงเทพเข้าไปในบ้านไปประกอบพิธีทางศาสนา
พ่อก็ร้องไห้ร้องไห้ตลอดร้องจนเขากลัวจะเป็นลมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยนะฮะ
เจ้าหน้าที่นะครับ ต้องเข้ามาดูแลช่วยเหลือครับ
จากนั้นคุณพ่อนั่งกอดฮะนั่งกอดลูกอยู่แบบนี้
ไม่เมื่อยไม่เหนื่อยไม่หิวกอดลูกอยู่แบบนี้ นะครับ
เจ็บปวดยังบอกไม่ถูก ท่านก็พยายามทำใจ
ท่านบอกท่านจะเก็บศพลูกชายเอาไว้สามวันแล้วเดี๋ยวจะชาปนกิจ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้ครับ
ส่วนศพของนายอภิชาติลูกคน โตยังมาไม่ถึง อยู่กระทรวงแรงงาน อ๋อ
ท่านบอกว่า สูญเสียขนาดนี้ช่วยเอาลูกกลับมาเร็วนะ
ช่วยเอาลูกอีกคนที่เสียชีวิตกลับมาเร็วนะ
ไปอีกครอบครัวหนึ่งครับคุณผู้ชมครับอยู่หมู่บ้านเดียวกัน

ทันทีที่ร่างของนายพิชิตนาจันทร์อายุยี่สิบเจ็ดปีถึงที่บ้าน

นางหมวยนาจันทร์อายุห้าสิบเจ็ดปีคุณแม่ครับ
คุณแม่มารอรับศพลูกชาย

นายสุรศักดิ์นาจันทร์ครับอายุสามสิบสี่ปีคนนี้พี่ชายของนายพิชิตนะนะ
เป็นหนึ่งในแรงงานไทยแล้วก็อยู่ห่างจากแคมป์ที่น้องเสียชีวิตไปประมาณห้ากิโลเมตร
พี่เขาเล่าบอกว่ามันเร็วเกินไปนะมันเร็วเกินไปที่น้องชายต้องมาด่วนจากไปแบบนี้
ที่ผ่านมาเนี่ยน้องทำงานเก็บเงินเพราะว่าเขามีฝัน เขาฝันอยากมีบ้าน
ฝันอยากมีบ้าน พอเขารู้ข่าวว่าน้องเสียชีวิตจุกอกพูดอะไรไม่ออก
ส่วนพิธีชาปนกิจคุณผู้ชมอย่างที่เบิร์ตเล่าไปเมื่อสักครู่
สองบ้านนี้กับบ้านเมื่อสักครู่นะครับญาติกันใช่ไหมก็จะตั้งศพสามวันเหมือนกัน
แล้วก็เดี๋ยวจะชาปนกิจพร้อมกันวันจันทร์ ยี่สิบสาม ตุลาคม นี่แค่ขอนแก่นจังหวัดแรกครับ
คนเป็นญาติคนเป็นครอบครัวติดตามข่าวทุกวันตั้งแต่เจ็ดตุลาคมใช่ไหมพี่เบิร์ต
ก็อยากจะเห็นว่าคนที่ไปทำงานที่ต่างประเทศที่อยู่อิสราเอลเนี่ยความเป็นอยู่เป็นยังไง
บ้านนี้ตอนที่รู้ข่าวว่าคนในครอบครัวที่ไปทำงานเสียชีวิตแล้ว
ภาวนาในใจขอให้เป็นข้อมูลที่ผิดพลาด ไม่ขอให้เป็นคนที่พวกเขารออยู่คุณผู้ชม
แล้วณวินาทีตอนที่ รถ บรรทุกลงบรรจุร่างของนายอานันต์เพชรแก้วมาถึงหน้าบ้านครับ
คนเป็นภรรยาอย่างพี่อ้อยใจชัยศรี ก็ร้องไห้นะ ร้องไห้มีคนคอยปลอบอยู่
เธอขอได้ไหมขอดูเอง ขอให้เปิดโลงมา โอ้โฮ เคยอยู่ด้วยกันมาเธอนี่แหละรู้ดีที่สุด โอ้
พอเปิดโลงออกมาคุณผู้ชมแม้ว่าสภาพของ คุณอานันต์เนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปละไม่เหมือนเดิมละฮะ
แต่พี่อ้อยใจจำได้ทันทีครับว่าใช่นั่นสามีเธอ ครับ แล้วก็ร้องไห้ออกมาคุณผู้ชมฮะ
ส่วนแม่ของนายอนันต์ครับคุณแม่ไพรวัน เป็นลมไปเลย เป็นลมล้มพับไปญาติต้องประคองมานั่งเก้าอี้
คุณผู้ชมนี่เอายาดมดมแม่ดมหน่อย ลึกๆแล้วทางครอบครัวยังหวังว่านายอนันต์เนี่ยจะยังมีชีวิตอยู่
ยังหวังว่าร่างที่ลำเลียงมาจะไม่ใช่คนในครอบครัวเขาจะไม่ใช่คุณอานันต์
แล้วตอนที่ทางการอิสราเอลนำโครงกระดูกที่พบในแคมป์คนงานไปตรวจแล้วก็ยืนยันว่าเป็นนายอานันต์
พวกเขายังหวังว่าขอเถอะขอให้ผลมันผิดเถอะ แต่พอร่างมาถึงถึงได้ต้องรับความจริงแล้วล่ะ ครับ
ว่าคุณอานันต์จากไปแล้วครับเดี๋ยวครอบครัวจะจัดงานบำเพ็ญกุศลให้คุณอานันต์ที่บ้านพัก
ส่วนวันชาปนกิจเนี่ยเดี๋ยวจะปรึกษากันในครอบครัวก่อนว่าจะชาปนกิจเมื่อไหร่ครับ
ส่วนอีกคนนึงร่างของคุณพงพัฒน์สุชาติอายุ ยี่สิบเก้า ปีก็ถูกส่งไปถึงบ้านที่ตำบลกระแซงที่จังหวัดศรีสะเกษช่วงค่ำเมื่อวานนี้ครับ
คนมารอก็จะมีคุณพ่อมีคุณแม่และภรรยา ภรรยาเนี่ยภรรยาอย่างคุณวารุณีก็จุดธูปขอเจ้าที่เจ้าทางครับ
แล้วก็เคาะโลงศพ เชิญสามีเข้ามากลับมาบ้านมามาอยู่บ้านเรากันแล้วก็ตั้งบำเพ็ญกุศลในบ้านครับ
คุณแม่อย่าง คุณแม่ของคุณไพรวันเนี่ยคุณผู้ชมฮะ แม่ของคุณพงพัฒน์นะ ก็ร่ำไห้แทบจะเป็นลมเลยเมื่อเห็นร่างไร้วิญญาณของลูกชายครับ ครับ
เจ้าหน้าที่ก็พยายามเข้าไปช่วยดูแลนะทีมพยาบาลก็เข้าไปประกบเลยดูแลคุณแม่ก่อนเลย
กลัวคุณแม่จะเป็นลมไปร้องไห้ ทางครอบครัวก็จัดพิธีรดน้ำศพแล้วก็บรรจุลงโรงครับ
เตรียมจะนำบำเพ็ญกุศลในวันถัดมาก็คือวันนี้ ส่วนทางครอบครัวยังไม่ได้กำหนดวันฌาปนกิจเช่นเดียวกันครับ
ขยับไปที่อุดรธานีนะครับก็มีครอบครัวที่ได้รับศพแรงงานไทยกลับจากอิสราเอลแล้วเช่นกันครับ
เป็นศพของนายอนุชาโสภากุลอายุ ยี่สิบแปด ปีคุณผู้ชมบ้านนี้
คืออยู่ที่บ้านในตะบนนะครับเชียงแหววนะครับ
อำเภอกุมภาวะปีจังหวัดอุดรธานี
ช่วงค่ำที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมเสียงร้องไห้หลุดออกมาแล้ว
พ่อแม่ญาตินี่แหละครับเดินปาดน้ำตากอดกันมาพยุงกันมาครับ
นายปัญญาและนางสมพิษพ่อและแม่จุดทูปบอกกล่าว
ลูกเข้าบ้านเรานะลูกนะ
โอ้โหคุณผู้ชมบรรยากาศโศกเศร้าไม่ต่างจากครอบครัวอื่นเลยครับ
กำหนดตั้งบำเพ็ญกุศลสวดอภิษฐรรมนะครับ
จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม แล้วก็จะชาปนกิจวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม
ส่วนอีกครอบครัวนะครับของนายชัยรัฐสานุสันอายุสามสิบเก้าปี
ก็มารอรับศพด้วยความโศกเศร้า
นางเอื้อนจิตรักชาติภรรยานะครับร้องไห้ถือทูบหนึ่งดอกนะครับ
บอกกล่าววิญญาณกลับบ้านเรานะพี่เข้าบ้านเรานะพี่
แล้วก็จุดทูบบอกเจ้าที่เจ้าทางให้ช่วยเปิดทางให้วิญญาณของสามีเข้าบ้านด้วยนะ
จากนั้นก็พูดครับเนี่ยครับจังหวะนี้ครับคุณผู้ชมฮะ
พูดแล้วเคาะลงโอ้โห นะครับญาติคอยประกบข้างๆกลัวจะเป็นลมครับ
เจ้าหน้าที่ช่วยกันแบกโรงศพเข้าบ้านนะครับแล้วเอาศพไปบรรจุในโรงเย็น
โอ้นางเอื้อนจิตร้องไห้ร้องไห้แทบขาดใจคุณผู้ชมฮะ
หลังจากบรรจุศพเสร็จนะครับก็มีพิธีสวดอภิษฐรรม
ครอบครัวยังไม่ได้กำหนดนะครับวันชาปนกิจสำหรับครอบครัวนี้
โอ้กอดกอดไว้กอดไว้นะ ส่วนร่างของนายธนกฤษปรากฏวงอายุสามสิบห้าปีครับ
ถูกส่งไปที่วัดพระร่วงเจ้าประธานพรหรือว่าวัดหนองย่าปล่อง
ตะบนไทยชนะศึกอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัย
ญาติกำหนดนะครับให้เป็นสถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพ
ช่วงเย็นวันนี้ครับ พี่ชายพี่สาวรวมหกคนด้วยกันของนายธนกฤษ
แล้วก็ญาติญาติมาร่วมรับศพท่ามกลางเสียงร้องไห้ด้วยความโศกเศร้าแบบนี้คุณผู้ชม
ที่ต้องโอ้โห น้องชายคนสุดท้อง พ่อแม่พี่น้องจะรักขนาดไหน
นี่ครับญาตินะครับจะจัดพิธีรดน้ำศพนะครับแล้วก็สวดอภิษฐรรมจนถึงยี่สิบสามตุลาคม
แล้วเดี๋ยวอังคารนะครับยี่สิบสี่ตุลาคมจะจัดพิธีชาปนกิจ
ไทยรัฐทีวีนะครับขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งนะครับและส่งกำลังใจให้ทุกครอบครัวครับ